มาต่อกันที่คู่รักคู่นี้เลยละกันนะ
ต้องบอกว่าหลังจากที่สามีเนี่ยอดีตชายไม้เลื้อยของเราเนี่ย
แล้วก็หลังจากศึกกลับมาคุณวุ้นเส้นบอกเลยว่าโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ก็ทำเอาภรรยาคนสวยวุ้นเส้นวิริธิภาออกปากชมเลยนะคะ

หลังจากที่ลาศิกขาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ
บอกเลยค่ะว่าตลอดสองสัปดาห์ที่คุณชาคริสนะ
ศึกษาพระธรรมที่วัดอินทารามวรวิหารพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เขาบอกว่าได้ประโยชน์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ
สิ่งที่สัมผัสรับรู้ได้เลยอย่างแรกเลยเนี่ย

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตอนนี้โอ้โห
ไม่ชินกับพฤติกรรมของสามี

ทำอะไรคุณชาคริสสวดมนต์นั่งสมาธิ

บางทีแฟนก็คิดถึงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ก็ได้เยอะค่ะได้แบบ

แล้วก็ใจเย็นขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าตอนที่เราเป็นตอนที่เราไปตอนเขาบวชพระ
ก็รู้สึกว่าเขาก็สงบขึ้นเยอะค่ะ

เพราะว่าก็อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ควรดี

ยังพูดไม่ได้เป็นคนเดิมเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

ยังยังเขินๆอยู่เลยไม่กล้าจับเลยค่ะตอนนี้
คิดถึงค่ะแต่ว่าก็อยากให้เขาแบบ
อยากให้เขาเป็นแบบคือ

เพราะว่าตอนนี้เขายังกลับบ้านไปนั่งวิปัสนา
ยังกลับบ้านมาทำวัดอยู่เลย
ซึ่งเราก็แอบแบบว่าดีใจที่เขาแบบได้อะไรดีมาเยอะค่ะ

ไม่ได้เจอกันตั้งสองอาทิตย์ไง

กลับมาใจเย็นขึ้นแล้วก็ยังอินอยู่กับรถพระธรรมนะคะ

จะได้แบบอยู่ในบ้านบ่อยไงนั่งวิปัสนา
ไม่ต้องไปเที่ยวไหน ไม่ต้องไปเที่ยวไหน